คุณผู้ชมฮะในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะครับ
เป็นคลิปที่กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเข้ามาเป็นคนกลางในการที่จะไกล่เกลี่ย
แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไม่พอใจ

ทีนี้ครับผู้ใหญ่บ้านก็เลยสติแตกเหมือนกัน
ชักปืนออกมายิงขู่เลยนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะฮะ ในนั้นอะมันมีเยอะมาก มันมีผู้ชายประมาณสี่ห้าคน ผมก็ไปกับน้องผมพี่ไปกับน้องผมสองคนใช่ไหม ตีตีคน

กระทะเขาไปตีบ่มานำมาจ้ะ มึงถือหยังมาถือมีด เออ นี่ กับกับได้อยู่

โอ้โหได้ยินเสียงปืนไหมฮะกี่นัดต่อกี่นัดครับเนี่ย

แค่ยิงปืนหรือว่าแค่ยิงขู่ขึ้นฟ้า

บอกว่าจะมาระงับเหตุหรือมาเพิ่มดีกรีความรุนแรงกันแน่
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านควรระงับเหตุด้วยสติด้วยสตินะครับ
ไม่ใช่มาถึงก็พูดไม่กี่คำชักปืนยิงขู่เลย

ทำไมสพในพื้นที่หมายถึงสถานีตำรวจภูทรในพื้นที่
ถึงไม่รับแจ้งความยิงปืนแบบนี้มันเข้าข่ายข่มขู่หรือไม่
เหตุการณ์นี้เกิดในอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
ที่ผ่านมาเวลาสักประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เห็นว่าเพื่อความเป็นธรรม
ควรให้ตำรวจท้องที่เข้ามาสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรกันแน่
แม้ว่าผู้ใหญ่บ้านจะยิงปืนเพื่อระงับเหตุ
เพราะมีวัยรุ่นคนหนึ่งถือมีดเดินเข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า
ก็ถกก็เถียงกันในโลกโซเชียลแล้วก็อยากหาความจริงไงคุณ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นกันแน่นะครับ
ต่อมาผู้สึกข่าวของเราได้สอบถามกับนางสาววนิดาพานนท์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านในตำบลเมืองพลอำเภอพล
เล่าเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุให้กับผู้สิทธิ์ข่าวได้ฟังนะครับ

เธอขับรถจักรยานยนต์ไปทำธุระในตัวอำเภอพล
ก็ไปพบเห็นกลุ่มเด็กแว้นรวมตัวกัน
จอดรถจักรยานยนต์ขวางถนนอยู่สามคัน

ทำให้เธอนั้นไม่สามารถขับขี่รถจักรยานยนต์ของเธอผ่านไปได้
เธอก็เลยจอดรถและเข้าไปถามกลุ่มเด็กแว้น
ว่ามาจอดทำไมแบบนี้มันเกะกะขวางทาง
ก่อนที่จะเข้ามาต่อยจนล้ม
พร้อมกับรถจักรยานยนต์เธอก็ล้มด้วยนะครับ
แล้วก็ยังตามมารุมทำร้ายซ้ำอีก
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากนั้นนะครับเมื่อเธอแบบว่าโห

ก็รีบขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเหมือนกัน

ซึ่งขณะนั้นก็มีกลุ่มน้องหลาน

ตามหาแก๊งวัยรุ่นแก๊งนั้น
และตัวของนางสาววนิดากับแฟนเนี่ย
ก็รีบขี่รถตามไปด้วยนะครับ
จนไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นแก๊งนั้นนะฮะที่ทำร้ายเธอ
กำลังขี่รถเลี้ยวรถเข้าไปในหมู่บ้าน
หมู่บ้านกลางหมู่เก้าตำบล โสกนกเต็น
ขออภัย ตำบลโศกนกเต็นนะครับ
พอตามไปถึงบ้านหลังที่วัยรุ่นดังกล่าวขับเข้าไปเนี่ย
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ทีนี้มันก็เลยเกิดการโต้เถียงกันตรงนี้แหละครับ
กระทั่งมีผู้ใหญ่บ้านตามมาทีหลังนะครับ
ตัวของนางสาววนิดาที่ก่อนหน้านั้นถูกแก๊งวัยรุ่น
ทำร้ายร่างกายนะฮะเธอก็เลยฟ้อง
บอกว่าเธอไม่ได้มาหาเรื่องที่บ้านหลังนี้
แต่มาขอความเป็นธรรมที่ลูกบ้านของผู้ใหญ่เอง

จากผู้ใหญ่บ้านจะไม่ยอมตรวจสอบเหตุการณ์แล้ว
ปรากฏว่ายังมาด่าเธออีกด้วยว่ามาก่อเหตุความวุ่นวายในพื้นที่
แล้วก็ชักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้า

ก่อนที่ทุกคนก็ตัดสินใจรีบพากันแยกย้ายกันกลับบ้าน

แต่หลังเกิดเหตุเหล่านี้นะฮะทางด้านของนางสาววนิดาพานนท์

ก็คือหนึ่งเอาผิดกับกลุ่มวัยรุ่น
จอดรถจักรยานยนต์ขวางเธอแล้วก็รุมทำร้ายเธอ
แล้วก็เอาผิดกับทางผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ
ที่ยิงปืนขู่เธอด้วย
เธอบอกแหมเห็นเราเป็นคนนอกพื้นที่หน่อย
กลางใส่เราเลยนะฮะก็ขอแจ้งความ
และให้ตำรวจเรียกตัวทั้งผู้ใหญ่บ้านและกลุ่มวัยรุ่นนั้น
มาสอบปากคำนะครับเพื่อให้ความจริงนั้นกระจ่างชัดด้วยนะครับ